ทีนี้ประเด็นหนึ่งที่ถามว่าโรเบิร์ตโรเบิร์ตเนี่ยเป็นตัวละครหนึ่ง
เป็นตัวจริงหรือตัวปลอมมีการเอาคนอื่นมาสวมรอยหรือเปล่า
เรื่องนี้ค่ะตำรวจยืนยันว่ามีการตรวจสอบลายนิ้วมือของโรเบิร์ตชัดเจน
ไม่มีการสลับตัวนี่แหละคือโรเบิร์ตตัวจริง
แต่ไอ้ที่ไปพูดกันในโลกโซเชียลว่าเนี่ยดูไม่เห็นเหมือนกันเลย
ตำรวจชี้แจงค่ะว่าเป็นเรื่องของทรงผมซึ่ง
ว่าได้ไปทอผมมาแล้วก็มีรูปเนี่ยเปรียบเทียบมายืนยันเนี่ยเห็นไหมว่า
ว่าก่อนที่จะทอผมเป็นยังไงหลังจากทอผมเป็นยังไง

อันนี้คือตำรวจก็ชี้แจงว่าเพราะเขาไปทอผมมา

เอ็นเอ ว่าเป็นคนคนเดียวกันหรือไม่เป็นโรเบิร์ตตัวจริงหรือไม่
มีประเด็นว่าเอ๊ะการที่ไม่ยอมให้ตำรวจเนี่ย
เอาเส้นผมของเขาไปตรวจโดยอ้างว่าเพิ่งทอผมมา

มันจะเกี่ยวยงกับการนำเส้นผมไปตรวจหาสารเสพติด
และตรวจหาพวกแอลกอฮอล์ได้หรือไม่
นี่เป็นประเด็นนะครับอันนี้ประเด็นแยกออกมาอีกประเด็นนึงแล้ว
ทีมข่าวของเราเจาะลึกประเด็นนี้ด้วย
ว่าการที่โรเบิร์ตไม่ให้ตำรวจดึงเส้นผมแม้แต่เส้นเดียว
ไปตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
มันจะทำให้ข้อมูลมันไม่ครบหรือเปล่า
มันจะไม่ได้ข้อมูลในการที่จะเก็บหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องของสารเสพติดในร่างกาย

รวมถึงก็อยากรู้ด้วยนะว่าคนที่เพิ่งไปทอผมมา
คือถ้าเกิดว่าเอาผมมาใช้เพื่อที่จะดูรากผมดูดีเอนเอจากผม

ใช่ในเมื่อคนอื่นเขาให้ตรวจเส้นผมได้
โรเบิร์ตไม่ให้ตรวจเส้นผมมีข้อพิรุษน่าสงสัยอะไรหรือเปล่า
แล้วทำไมตำรวจถึงยอมแบบนั้น
นะฮะอันนี้ประเด็นหนึ่งเดี๋ยวเราเจาะให้เรื่องนี้
นอกจากนี้ทางด้านโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

เตือนสำหรับคนที่มีการสร้างข้อมูลเท็จสร้างเรื่องเท็จ

แล้วก็ย้ำว่าตอนนี้ตำรวจทำงานกันแบบตรงไปตรงมา
ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงข้อได้จริงได้
นี่คือสิ่งที่ตำรวจแถลงเนี่ยนะคะประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง
มาอีกนะมาที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวน
ให้ปากคำเพิ่มเติมตอนประมาณสี่โมงเย็น
แล้วก็ให้ปากคำอุ้ยสี่ชั่วโมงกว่าเหมือนกันนะคุณผู้ชม
ให้ปากคำจนถึงสองทุ่มห้านาทีค่ะ
ทีนี้ก็ออกมากระติกเนี่ยขึ้นรถมีรถเป็นรถกระบะมารับ
พอขึ้นรถเสร็จแล้วปุ๊บนักข่าวเขาเห็นแหละ
พอขึ้นมาอยู่บนรถกระติกตีเบาะนอนเลย
ตีเบาะนอนราบไม่ให้สื่อมวลชนถ่ายภาพได้

ทนายบอกแค่สั้นนะว่ามาให้ปากคำเล็กน้อย
แล้วพอถามอะไรในจ๊อปเนี่ยในจ๊อปไม่ได้ตอบ
มีพยักหน้านิดนึงหลังจากนั้นก็ขับรถออกไปเลยนะคะ
เพราะว่าจ๊อปมีสีหน้าเคร่งเครียดนะ
ไม่ได้พูดอะไรเลยนะฮะ ใช่ค่ะ

แซนมาแล้วคุณครับหลังจากที่วันอาทิตย์เนี่ย
สี่คนเข้ามากันหมดแซนไม่ได้มาคนเดียวบอกว่าติดธุระ ครับ
ปรากฏว่าเมื่อวานตอนกลางดึกเนี่ยนะคะ
แซนก็มามาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่
แต่ไม่มีสื่อมวลชนคนไหนเลยที่สามารถเก็บภาพได้
อันนี้คือเป็นแฟมภาพนะที่ให้คุณผู้ชมดูเนี่ยค่ะ
เพราะว่าวันที่มาเมื่อคืนนี้ไม่มีสื่อมวลชนได้ภาพของคุณแซนเลย
นะฮะดอดมาย่องมาอะไรประมาณนี้นะคุณผู้ชมฮะ ค่ะ
ผลการสอบปากคำเพิ่มเติมของทั้งสามคนเมื่อคืนนี้นะ
แซนเองนะครับรวมถึงกระติกและรวมถึงจ๊อปเนี่ย
มีส่วนสำคัญทางคดีเหมือนกันนะ ใช่
ผมได้ยินแววว่าทางด้านของพลตำรวจตรีอุดรเนี่ย
ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวไทยรัฐของเรา
บอกว่าที่แซนมาพูดเมื่อคืนนี้ พูดอะไรบ้าง
คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าพูดอะไรบ้าง
พลตำรวจตรีอุดรบอกว่าแซนให้ข้อมูลเหมือนเดิมเป๊ะเลย
ยืนยันว่าคุณแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือ

พลตำรวจตรีอุดรบอกว่ายังไม่ได้ข้อมูลที่เพิ่มเติม
จากการให้ปากคำเดิมของแซนเลย
อกจากยืนยันว่าคุณแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือ

โอ้โหนี่แหละฮะเป็นการให้ปากคำเมื่อคืนนี้นะครับ